ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ก็เตรียมนำข้าราชการและบุคลากรกว่า สามพันห้าร้อย คน
ประกอบพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยแปรอักษรเป็นเลขเก้าไทยและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการซ้อมก่อนเริ่มพิธีนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำเหล่าข้าราชการและบุคลากรรวมกว่า สามพันห้าร้อย คน
ร่วมประกอบพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยการแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทยและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ
สามพันห้าร้อย คนค่ะ ร่วมกันซักซ้อมก่อนที่จะเริ่มพิธีจริงในเวลา แปดนาฬิกานะคะ
โดยเหล่าข้าราชการนั้นต่างทยอยเดินทางกันมาตั้งแต่เช้าค่ะตั้งแต่เวลาห้านาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ
โดยในการซักซ้อมก่อนที่จะเริ่มพิธีจริงในเวลาแปดนาฬิกานะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมคณะผู้บริหารและสภากรุงเทพมหานครกว่า สามพันห้าร้อย คน
ร่วมซ้อมพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยและคำย่อของกรุงเทพมหานครนั่นก็คือคำว่ากทมนะคะ
พร้อมร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลาแปดสิบเก้าวินาทีค่ะ
สำหรับพิธีแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ลานคนเมืองในครั้งนี้นะคะ

โดยมีเหล่าข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานครรวมอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะคะ
ได้แก่พื้นที่ที่เป็นเลขเก้าจะเป็นข้าราชการจากสำนักวัฒนธรรมสำนักโยธาสำนักการระบายน้ำสำนักการศึกษา
ส่วนพื้นที่ที่เป็นสีขาวนะคะนั่นก็คือข้าราชการจากสำนักอนามัยและสำนักการแพทย์

สังกัดมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช

ซึ่งทุกคนนะคะก็จะสวมชุดสีขาวประจำจุด
ที่เป็นชื่อย่อของกรุงเทพมหานคร

ส่วนพื้นที่ที่สามนะคะเป็นพื้นที่โดยรอบเลข
เก้า ค่ะข้าราชการของกรุงเทพมหานครนั้น
ก็จะสวมชุดสีกากียืนรอบพื้นที่
และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพื้นที่แถวหน้าค่ะ
เป็นในส่วนของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
ซึ่งหากจัดระเบียบและจัดแถวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ประธานในพิธีนั่นก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ก็จะร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลาแปดสิบเก้าวินาทีค่ะ
แล้วก็จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นลำดับต่อไปค่ะ
สำหรับความพร้อมก่อนที่จะเริ่มพิธีในเวลาแปดนาฬิกานะคะ
ก็ถือว่ามีความพร้อมอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะได้ยินเสียงเพลงสันเสริญพระบารมี
ดังกึกกล้องทั่วลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ